กำนันนกคุกคืนแรกตึงเครียดความดันสูงฮะ
นี่มาอยู่เรือนจำในกรุงเทพเลยนะคุณผู้ชมครับ
ก็เขาบอกเครียดแหละดูออกเลยนะครับ
ดูไม่ปกตินะฮะแต่สักพักก็คงปรับตัวได้มั้ง
เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากนายสิทธิสุธีวงศ์ครับ
ท่านรองอธิบดีกรมราชธรรมและท่านก็มีตำแหน่งเป็นโฆษกประจำกรมราชธรรมด้วย
เปิดเผยบอกว่าหลังจากเจ้าหน้าที่รับตัวนายประวีนจันคล้ายหรือกำนันนกมาแล้ว
ก็เข้าสู่กระบวนการแลกรับของเรือนจำก็ต้องทำอะไรบ้างล่ะ
กระบวนการแรกรับสอบประวัติพิมพ์มือถ่ายรูปตรวจสุขภาพ
กำนันนกเนี่ยนะครับแจ้งบอกว่าเขามีโรคประจำตัวคือความดันสูงและน้ำหนักตัวเยอะนะครับ
เจ้าหน้าที่สังเกตว่าโอ้กำนันนกเครียดดูเครียดเลยแหละมีความกังวลอย่างเห็นได้ชัด
จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็ส่งตัวกำนันนกนะครับเข้าคุมขังที่แดนกักโรค
โดยมีผู้ต้องขังนะครับร่วมห้องเนี่ยสี่คนด้วยกัน
ซึ่งการนอนเรือนจำคืนแรกกำนันนกเนี่ยก็เห็นเขาว่าหลับได้นะหลับได้กินอาหารได้กินข้าวได้ค่ะ
โดยช่วงเช้าตีห้าครึ่งกำนันนกตื่นมาสวดมนต์ไหว้พระ
แล้วก็กินอาหารเช้าที่เรือนจำจัดให้เป็นอะไรอะข้าวสวยแกงจืดหมูใส่ผัก
ก็วันก่อนนะกินอะไรไม่ลงเจ้าหน้าที่เอาอาหารให้ก็ไม่ได้กินอะไรเลยก็น่าจะหิวด้วยแหละ
หิวด้วยเครียดด้วยแล้วก็คงไม่กล้ากินด้วยที่นั่น

ไม่รู้ใครเอาอะไรมาให้ผมผมเดานะผมเดานะทางทนายก็คงสั่งกำชับไว้ดีแหละนะ
หลังจากรับประทานอาหารกำนันนกก็นอนพักแล้วก็พูดคุยกับผู้ต้องขังได้ปกติ
หลังจากนี้เนี่ยกำนันนกต้องทำยังไงอะ
ก็ต้องผ่านการคัดกรองโรคแล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็กักตัวอยู่ในสถานที่กักกันโรคของแดนแรกรับระยะเวลาห้าวัน
แล้วก็จะถูกส่งไปที่ไหนต่อเขาเรียกห้องกันชน
ห้องกันชนไปดูอาการอีกห้าวันถ้าตรวจไม่เจอโควิดคราวนี้เดี๋ยวเขาจะ
นะครับพิจารณาว่าแม่คดีแบบนี้จะส่งไปแดนไหนดีครับ
คุณผู้ชมยังไม่หมดนะไม่ใช่ว่ามาเห็นกำนันนกเข้าเรือนจำแล้วค่ะ
ไม่หมดนะคุณผู้ชมนะยังตามกันอย่างเข้มข้นนะ
เรื่องของตำรวจด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องจับตาต่อ
วันนี้ตำรวจหกนายเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะมีการนำตัวไปฝากขัง
ที่ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเจ็ดนะคะ ทีนี้ไปดูกันหน่อยค่ะครับ
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าย้อนไปวันที่เกิดเหตุคืนนั้นหกกันยายนผังที่นั่ง
ตำแหน่งไหนยังไงบ้างเนี่ยนะคะเพราะว่าผังที่นั่งในงานเลี้ยงเนี่ย
ก็จะระบุเลยว่าตำรวจมีกี่นายนั่งอยู่ตรงไหนยังไง
มีตำรวจสามนายจากหกนายที่นั่งอยู่ในงานนะคะ นั่งอยู่ที่โต๊ะยาว ครับ
นี่ผังเราขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูแล้วนะคะหนึ่งก็มีพันตำรวจตรีครับ
เกียรติศักดิ์สมศุกร์สารวัตรสืบสวนสพกระทุ่มแบน
จังหวัดสมุทรสาครนั่งอยู่ด้านซ้ายมือของกำนันนก
ที่นั่งอยู่หัวหัวโต๊ะนะแล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ทำหน้าที่พากำนันนกหนีและเอาปืนเนี่ยห่อด้วยผ้าคุมโต๊ะ
ฝากคนงานที่บ้านกำนันนกจำได้ใช่ไหม อ่า
สองก็คือร้อยตำรวจโทนิมิตรสลิดกุลคนนี้ก็ดอกจันเอาไว้เหมือนกันค่ะ
รองสารวัตรจราจรสพเมืองนครปฐมนั่งเก้าอี้ตัวที่สอง
ถัดจากพันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์นี่แหละคนนี้แหละร้อยตำรวจโทนิมิตเนี่ยนะ
เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์คุ้มกันกำนันนกออกจาก จุดที่เกิดเหตุไปบ้านกำนันนกอืม
แล้วก็เป็นเจ้าของทะเบียนปืนที่ใช้ในการก่อเหตุที่บอกว่าอะไรนะ
ซื้อปืนสวัสดิการมา ขายต่อ ปืนหลวงแล้วเอาไปขายต่อ
แล้วภาพกล้องวงจรปิดก็มีขี่ตามฟอร์จูเนอร์ของกำนันนกนี่นี่นี่คนนี้คนนี้
คือร้อยตำรวจโทนิมิตรส่วนคนที่สามก็คือร้อยตำรวจเอกนรงศักดิ์
แตงอำภัยเป็นรองสารวัตรทางหลวงหนึ่ง
ถ้าเกิดดูในผังเมื่อกี้คือนั่งเก้าอี้ตัวที่สาม

คุณผู้ชม ทำหน้าที่อะไร อ๋อครับ
ทำหน้าที่พาน่องมือปืนหลบหนี
ก็มีร้อยตำรวจโทประสานรอดผล
ร้อยตำรวจเอกนัทพลนากร
ร้อยตำรวจตรีสันเสริญศรีสวัสดิ์

ถังนี้นะคุณผู้ชมที่เราระบุตำแหน่งที่นั่งของแต่ละคนเลย

ทางด้านพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วรักษาราชการแทน
ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ยเซ็นคำสั่งเลยค่ะ
ให้ตำรวจทางหลวงสี่นายออกจากราชการไว้ก่อนโดยไม่มีกำหนด
อันนี้เดี๋ยวต้องรอฟังผลการสอบสวนพิจารณาทางวินัยนะ
เขามีผลบังคับใช้ตั้งแต่เมื่อเก้ากันยาเป็นต้นมา
มีใครบ้างตำรวจทางหลวงสี่นายที่ว่า
มีร้อยตำรวจโทประสานรอดผลรองสารวัตรทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ก็คือร้อยตำรวจเอกนรงศักดิ์แตงอำภัยรองสารวัตรทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
แล้วก็สามคือร้อยตำรวจเอกณัฐพล นากร สี่คือร้อยตำรวจตรีสรรเสริญศรีสวัสดิ์สี่นายนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจทางหลวงที่ให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อน
ส่วนตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครก็มีคำสั่งเหมือนกันค่ะให้พันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์สมสุข
สารวัตรสืบสวนสภกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยออกจากราชการไว้ก่อน
รวมถึงตำรวจภูธรนครปฐมด้วยให้ร้อยตำรวจโทนิมิตรสลิดกุล
กันคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์คุ้มคุ้มกันให้กับกำนันนก อืม
แล้วเดี๋ยววันนี้ที่บอกว่าให้ดูเนี่ยสิบโมง
เจ้าหน้าที่จะคุมตัวตำรวจทั้งหมดหกนายนี้
ไปฝากขังที่สารอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเจ็ด

เบื้องต้นในชั้นพนักงานสอบก็จะคัดค้านการประกันตัว
เพราะว่าคดีนี้ถือว่าเป็นคดีใหญ่
ประชาชนให้ความสนใจก็กลัวไงว่าเป็นตำรวจด้วย
เดี๋ยวจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานต่างนะคะ
พูดถึงตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยงวันนั้น
คุณผู้ชมก็จะถูกจัดกลุ่มว่ากลุ่มหนึ่ง
คือพอหลังจากที่สารวัตรสิวหรือว่าสารวัตรแบงค์โดนยิงไปปุ๊บเนี่ย
จะมีกลุ่มหนึ่งหายไปเลย กระจายตัวหนีออกไป ครับอืม
อีกกลุ่มหนึ่งไปช่วยเหลือช่วยเหลือกำนันนก

อีกกลุ่มหนึ่งคือพาสารวัตรแบงค์หรือสารวัตรสิวไปส่งโรงพยาบาล
หนึ่งในนั้นคือผู้กำกับการสอนอพญาไทยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมจากวงจรปิดในวันเกิดเหตุเนี่ย
หลังจากสารวัตรสิวโดนยิงปุ๊บ
ผู้กำกับการสนพญาไทคือหนึ่งในคนที่อยู่ในรถคันนี้
แล้วพาร่างของสารวัสสิวมาส่งโรงพยาบาลครับ
แล้วจะเห็นว่าเปิดประตูลงมานะตอนที่รถยังจอดไม่สนิทเลย
รีบวิ่งลงมาตะโกนกวักมือเรียกกวักมือเรียก
เรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยครับนำร่างสารวัสสิวไปรับการรักษา
เช่นเดียวกับตำรวจทางหลวงซึ่งเป็นคนขับ

โดยผู้กำกับการสนพญาไทชื่อของท่านคือ
พันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษรครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะลูกศรเหลืองๆเนี่ยนะค่ะ
ก็เข้าไปประคองขาอุ้มสารวัสสิวขึ้นเตียงฉุกเฉินด้วยตนเอง

และอยู่คอยดูอาการสารวัสสิวอย่างเคร่งเครียด

ของผู้กำกับพญาไทเนี่ย คือคนที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเราแล้วบอกว่าผมน่ะอยู่ในรถผมเป็นคนประสานโรงพยาบาลเองแล้วให้ ลูกน้องเนี่ยรีบขับพาไปอันนี้คือข้อมูลก็ตรงกันกับที่ท่านให้สัมภาษณ์นะ ครับใช่เออ แล้วเย็นเมื่อวานนี้ครับพันตำรวจเอกกฤษฎาพรครับผู้กำกับสน.พญาไทเนี่ยก็มา
มาที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะ ค่ะ
มาเพื่อให้ปากคำในวันเกิดเหตุครับ
แล้วก็ให้ปากคำว่าช่วงที่พาสารวัตรสิวไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยเป็นยังไงเนี่ย
ท่านเสื้อลายเนี่ยเป็นสีขาวดำนะสก๊อตสีขาวดำ
ซึ่งขณะที่พันตำรวจเอกกฤษฎาพรมาถึงหน้าลิฟต์
จะขึ้นไปชั้นสามจังหวะนั้นนักข่าวเห็นก็เลยพยายามสอบถาม
ถึงข้อมูลในคดีนี้แต่ว่าท่านตอบหรือเปล่านี่สิคุณผู้ชมไปดูวินาทีนั้นกัน
สังเกตช่วงที่นักข่าวถามเนี่ยคุณผู้ชมฮะ

พรพยักหน้ายอมรับว่าเป็นคน
พาร่างสารวัสสิวไปส่งโรงพยาบาลจริง
ส่วนประเด็นคำถามในประเด็นผู้ต้องหา
หรือว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยท่านส่ายหน้าไม่ตอบนะ

ยกมือนี่อย่างไรก็ตามก่อนหน้านั้นครับ
พันตำรวจเอกกฤษฎาพรมานั่งรอที่ห้องรับรอง

แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปให้ปากคำเลยครับ

โอ้โหเรื่องสารวัตรสิวนี่

แล้วรองโจ๊กบอกว่ายังไงก็ไม่รอดแน่นอน